ตอนนี้คือดวัสดุกราศน์ใบน้ำจ๊วยจานเบอร์
สูตรนี้ผมก็จำมาจากคุณแม่
เวลาเราไปทำอาหารไทยที่ต่างประเทศ
เรามีวิธีการปรับหรือว่าเปลี่ยนแปลงสูตรอย่างไรให้ได้รสชาติอาหารไทยแท้
ก็คือจะใช้วัตถุดิบที่มันใกล้เคียงกับของไทย
เราจะอยู่ยังไงกับธรรมชาติ
แล้วก็เพื่อที่จะทำยังไงให้ลูกค้ามาที่เขาค้อได้ทุกฤดูกาล
ถึงเวลาตระเวนกินก๋วยเตี๋ยวและเมนูเส้นอนาชาติทั่วประเทศไทยไปกับเล่าเส้นเป็นเรื่องกันแล้วค่ะ
หลังจากที่สัปดาห์ที่แล้วเฮียน็อตได้พาไปทานขนมจีนลมเก่า
จากร้านบุญมีขนมจีนต้นตำรับขนมจีนเจ็ดสี
ต่อด้วยบะหมี่เกี้ยวหมูแดงโฮเมดเจ้าเก่าแก่เจ็ดสิบปี
และปิดท้ายด้วยก๋วยจับยวนเส้นสดหั่นมือต้นตำรับเวียดนามแท้

สัปดาห์นี้ค่ะเรายังคงปักหลักอยู่ที่จังหวัดเพชรบูรณ์
และได้รวบรวมเมนูเส้นบนรูททางหลวงหมายเลข สิบสอง เพชรบูรณ์เขาค้อ
มาให้แฟนได้ตามรอยเล่าเส้นเป็นเรื่องได้ง่ายขึ้น
เริ่มต้นด้วยขนมจีนลมเก่าเจ้าดัง
ที่เคยสร้างยอดขายสูงสุดถึง หนึ่งพัน ชุดต่อวันมาแล้ว
ที่ร้านศิวาลัยขนมจีนแม่ทองร้อย
ต่อด้วยผัดไทยกุ้งสดสูตรโกอินเตอร์
ฝีมือสุดยอดเชฟที่มีประสบการณ์กว่า สิบห้า ปีในประเทศฝรั่งเศส
ที่ร้านเลอขวดแล้วปิดท้ายด้วยการไปกินพาสต้าฟิวชั่น
ท่ามกลางบรรยากาศหมอกเขาที่สวยที่สุด
เป็นหนึ่งในห้าวิวที่สวยที่สุดบนเขาค้อ
นี่เกริ่นให้ฟังเป็นน้ำจิ้มเท่านั้น
ถ้าอยากสืบสาวเรื่องราวให้ลึกกว่านี้
ต้องตามนักเล่าเส้นตัวพ่ออย่างเฮียน็อตไปกันเลยดีกว่าค่ะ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

ราวและที่มาที่ไปของเมนูเส้นอนาชาติ

เรายังอยู่กันที่จังหวัดเพชรบูรณ์ครับไหนๆเดินทางมาถึงนี่แล้วนะครับ เมืองที่น่ารักคนอบ
อุ่นแบบนี้นะครับ จะอยู่สัปดาห์เดียวเนี่ยเสียดายแย่ครับ เป้าหมายของผมในวันนี้นะครับ ผมจะพาคุณผู้ชมเนี่ยขึ้นไปชมจุดที่สวยที่สุดบนเขาค้อนั่นก็คือวัดผาซ่อนแก้วครับ
แต่ผมก็ไม่ลืมทำการบ้านนะครับเพราะว่าผมได้ตามหาเมนูเส้นอนาชาติบนทางหลวงหมายเลขสิบสองครับ
ซึ่งเป็นทางขึ้นเขาค้อไว้เรียบร้อยแล้ว
วันนี้ตามผมไปสืบสาวราวเส้นเมนูเส้นอนาชาติบนทางหลวงหมายเลขสิบสองพร้อมกันเลยครับ
ไม่ใช่แค่เฮียน็อตหรอกนะคะที่หลงเสน่ห์เมืองเพชรบูรณ์
เพราะความงดงามของธรรมชาติขุนเขาสายหมอกและแสงแดด
ทำให้ในปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
ยกให้เพชรบูรณ์เป็นหนึ่งในสิบสองเมืองต้องห้ามพลาด
และในปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ก็มีนักท่องเที่ยวไทยและต่างชาติ
เยือนเมืองเพชรบูรณ์มากถึง หนึ่งล้านเก้าแสนสองหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสอง คน
สร้างรายได้ถึง หกพันยี่สิบเอ็ดจุดหนึ่งสาม ล้านบาทเลยทีเดียวค่ะ
ส่วนเขาค้อจุดมุ่งหมายปลายทางของเฮียน็อตในวันนี้
ถือเป็นอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวยอดฮิตที่ได้รับขนานนามว่า
จึงถือว่าควรค่าที่เล่าเส้นเป็นเรื่องจะมาออนทัวร์เป็นอย่างยิ่งค่ะ
แต่ก่อนจะไปสัมผัสความงดงามนี้
เฮียน็อตทำภารกิจตามหาเมนูเส้นอนาชาติก่อนแล้วกันนะคะ
ตอนนี้เฮียน็อตเนี่ยเขาไปรอที่ร้านแรกแล้วล่ะค่ะ
เริ่มต้นการเดินทางหาเมนูเส้นบนถนนทางหลวงหมายเลขสิบสอง
กันด้วยขนมจีนลมเก่ากับร้านสิวาลัยขนมจีนแม่ทองร้อย
เพราะร้านนี้เคยสร้างสถิติทำยอดขายสูงสุดถึงวันละหนึ่งพันชุดครับ

เพราะว่าที่ตั้งของร้านเนี่ยอยู่ทางขึ้นเขาค้อพอดิบพอดีเลย
และที่สำคัญนะครับรสชาติขนมจีนของเขานี่ไม่เป็นสองรองใคร
เรื่องราวของร้านนี้จะเป็นอย่างไรเดี๋ยวตามผมไปสืบสาวราวเส้นพร้อมกันเลยครับ
ชุดเลยเหรอคะคุณน็อตโอ้โหอะไรจะขายดีขนาดนั้น
ได้ยินแบบนี้ก็ยิ่งทำให้อยากรู้ว่าเคล็ดลับอะไรนะที่ทำให้ร้านซีวาลัยขายดีขนาดนี้
รอตามไปฟังด้วยคนแล้วกันค่ะ
สวัสดีครับพี่วิทย์ครับ สวัสดีครับ พี่วิทย์นะครับ เจ้าของร้านชีวาลัย ขนมจีนแป้งทองร้อยเลย ใช่ครับ ใช่
เขาจะปรับปรุงสูตรจนได้สูตรปัจจุบันเนี่ย
ชนจะรู้ว่าแม่ทองร้อยทำกับข้าวอร่อย ลูกในบ้านทานก็ว่าอร่อย
อร่อย ทุกคนทานก็ว่าอร่อย คนอื่นทานก็ว่าอร่อย เออ
พอลูกเห็นว่าคุณแม่มีจุดเด่นตรงนี้ก็เลยเอามาเปิดร้านอาหาร
ผมกับพี่หมูเป็นคนมาเอาสูตรคุณแม่มาเปิด อ่า
เปิดที่นี่เป็นที่แรก นี่ปีที่สิบแล้วครับคุณ เปิดมากี่ปีแล้วครับ
เราเป็นเจ้าแรกของถนนเส้นนี้ครับ
ถนนเส้นสิบสองที่จะขึ้นเขาค้อภูทับเบิกครับ สมัยก่อนสิบปีเป็นไง
คนการจราจรวุ่นวายแบบนี้ไหม ไม่ไม่ได้เยอะฮะถนนเป็นถนนเลน
เลนคู่ที่ที่ไม่ไม่ใช่สี่เลนแบบนี้นะครับผมมันก็จะเป็นป่าป่าฮะ
ลักษณะร้านเราเมื่อสิบปีก่อนเป็นยังไง ก็จะเป็นร้านเล็กเล็กจะเป็นเป็น
มันก็ดีกว่าเพิงนิดนึงแค่นั้นเองครับเราเปิดได้ประมาณสองอาทิตย์
เราต้องต้องขยายร้าน จริงๆ เหรอ เพราะอะไรอะเพราะแถวนี้มันไม่มีอะไรทานเหรอ
เขาอาจจะชอบในรสชาตินะฮะอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เคยขายได้มากสุดเนี่ยวันละกี่จาน
เอาเป็นชุดแล้วกันนะฮะ ประมาณพันชุด ครับ เอาเป็นชุดอะ พันชุด
คนที่มาทานส่วนใหญ่เป็นคนท้องที่หรือว่าคนต่างจังหวัด มาเที่ยว คนคนต่างจังหวัดสักแปด
ก็เรียกได้ว่าถ้าใครมาเขาค้อเกือบทั้งหมดจะต้องมาแวะที่ร้านศิวาลัยแห่งนี้ อาจจะประมาณนั้นคุณน็อต
แล้วศิวาลัยชื่อใคร ศิวาลัยเป็นชื่อที่พี่หมูเขาตั้ง สถานที่ตรงนี้เป็นสถานที่ที่ที่เราเข้ามาแล้วแบบอยู่สุขสบายสงบ
เข้ามาแล้วมีความสุขทุกคนอยากให้ทุกคนเข้ามาทานขนมจีนแล้วมีความสุข
ก็เลยเป็นชื่อศิวาลัย ศิวาลัยครับมีวงเล็บว่าแม่ทองร้อยเพราะว่าอันนั้นเป็นสูตรของแม่ผม
แล้วไอ้จุดเด่นที่เราปรับปรุงสูตรของคุณแม่จนเป็นที่นิยมขนาดนี้มันคือตรงไหน
ผมว่าความความเข้มข้นของน้ำยาเราน้ำยากะทิเราจะหอมนะฮะหอมมากนะฮะ
แล้วน้ำพริกเนี่ยเราจะจะจะเปรี้ยวอมหวานมีมีน้ำมะขามเปียก
เรามีแค่สามน้ำยาเท่านั้น
เขาจะจริงๆพิเศษเพิ่มเติมที่พี่หมูเขาทำมา
เพิ่มเติมก็คือมีแกงเขียวหวานไก่เป็นสูตรของของพี่หมูโดยเฉพาะ
แล้วก็ซุปเปอร์นะฮะขาไก่ตุ๋นยาจีน อันนี้เป็นสูตรของเตี่ยผม
แต่พี่หมูก็มาปรับปรุงสูตรอีกเหมือนกัน แหมมีวันนี้พ่อหมูให้ มีวันนี้พ่อแม่
มีวันนี้หมูให้ต่างหากนะครับผม เขาบอกว่าขนมจีนหล่มเก่าเนี่ย ใช่ครับใช่ครับ
ก็มีเอกลักษณ์ของมันเอง คือทุกร้านเลยฮะขนมจีนลมเก่านะครับ
ทุกร้านจะต้องต้องบีบสดเป็นเส้นสดแล้วก็ใส่สมุนไพรอันนี้
แล้วแต่แต่ละร้านนะครับ นะฮะนะครับ ครับผม แต่เราก็นำมาปรับปรุงให้เป็นสูตรของเราด้วยใช่ไหม
ทุกร้านจะจะมีโนฮาวของใครของมัน แล้วของเราเป็นอย่างไร
ของเราจะเหนียวนุ่มแล้วจะมีกลิ่นกลิ่นแป้งหมักผมผมได้ใช้ว่าแป้งหมัก
กลิ่นเกี้ยหมักน้อยมากนะครับ ไหนวันนี้มาแล้วอยากจะเจอพี่หมูเนี่ย
พี่หมูผู้ให้เนี่ยที่เป็นคนพัฒนาสูตรของคุณแม่จนขายดิบขายดีขนาดนี้
เดี๋ยวขอไปเจอแล้วขอไปดูวิธีการทำน้ำยาเลยได้ไหม
ยินดีครับยินดี ครับงั้นขอบุกเข้าครัวเลยนะ
เชิญครับ ไปเลยครับพี่ครับไปเลยครับ
ช่วงสะอาดคอนเฟิร์มสนับสนุนโดยไลปอนเอฟ
หยดสะอาดใสขจัดคราบมันไร้กลิ่นผลิตภัณฑ์ติดจาน
อ้าวคุณน็อตมาทำอะไรตรงนี้ครับ ตัวนี้ทางพี่หมูเขาเตรียมเพื่อสาธิตแล้วนะครับ

ผมต้องเช็คความสะอาดของภาชนะที่ร้านก่อนครับ

อยากจะถามพี่วิทย์ว่าพี่วิทย์มีวิธีการดูแลรักษาความสะอาดภาชนะในร้านอย่างไร
ร้านขนมจีนเรามันจะมีกลิ่นของขาวปลาถูกไหมฮะ
น้ำยาแล้วก็มาคาบไขมันถูกไหมครับ
ทีนี้เราจะใช้น้ำหมักธรรมชาติซึ่งร้านเราหมักเอง

ก็คือใช้น้ำยาล้างจานอย่างดีเนี่ย
ไปขจัดคราบความมันและกลิ่นคาวของภาชนะ

ไหนต้องเช็คอีกครั้งหนึ่งครับ

สะอาดไร้คราบมันแล้วก็ไร้กลิ่นคาวนะครับ
และที่สำคัญคือไม่มีกลิ่นน้ำยาล้างจานติดบนภาชนะด้วยนะครับ

เห็นถึงความใส่ใจในความสะอาดและใช้ผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพแบบนี้นะครับ

เพราะฉะนั้นไลบอนเอฟทุกหยดสะอาดใส
ขจัดคราบมันไร้กลิ่นผลิตภัณฑ์ติดจาน
ก็ขอรับรองว่าร้านศิวาลัยขนมจีนแม่ทองร้อย
เป็นร้านที่สะอาด confirm ครับ
เสร็จภารกิจเช็คความสะอาดกันไปเรียบร้อยแล้ว
คราวนี้ก็มาถึงคราวเช็ควัตถุดิบกันบ้าง
วันนี้พี่หมูเตรียมโชว์สเต็ปทำน้ำยาป่ารสจัดจ้านไว้

ก็รีบตามเฮียน็อตไปกันเลยเดี๋ยวพี่หมูเขารอนานแย่
สวัสดีครับพี่หมูครับนี่กำลังเตรียมวัตถุดิบสำหรับทำขนมจีนน้ำยาให้ผมเลยใช่ไหม

อันนี้จะทำน้ำยาป่าเอามาดูส่วนผสมกันน้ำยาป่ามีอะไรบ้างนะครับผม
น้ำยาป่านะคะก่อนก่อนที่จะมาเป็นเครื่องปรุงอันนี้ก็จะเป็นมีหอมกระเทียม พริก ข่าตะไคร้กระชาย หอมอะไรอีก
กระชาย โอ้กินไปนี่สุขภาพดีนะเนี่ยสมุนไพรล้วน ค่ะ
มุนไพรล้วนค่ะต้มก่อนนะคะคุณต้มก่อนค่ะต้มก่อนใส่กะปินิดนึงแล้วก็เอามาปั่นปั่นแล้วก็จะได้ออกมาแบบนี้เป็นพริกแกงน้ำยาป่า
ก็จะประกอบด้วยอันนี้เนื้อปลาค่ะปกติ ใช่ค่ะ เนื้อปลา บดละเอียด เรียบร้อยแล้ว ค่ะ เอ่ โอ้เนื้อปลาเหรอ บดละเอียดจนไม่ดูไม่ออก เลยเนาะ เออ เราใช้ปลาอะไรครับ
ปกติที่ร้านจะใช้น้ำยาปลาช่อน ค่ะแต่ถ้าไม่มีปลาช่อนก็คือปลาทับทิมสองอย่างเนื้อปลาจะได้เยอะแล้วก็เนื้อปลาจะฟูเวลาทำ ค่ะ ปลาช่อน อ๋อ ครับผมอันนี้นะครับ
อันนี้ก็คือกระชายกระชายสดเอาไว้ใส่สุดท้าย อันนี้จะทำให้หอมขึ้น อันนี้คือจะปั่นสดไม่ได้ต้ม
แล้ววิธีการเลือกกระชายมันกระชายเราเลือก อันนี้ก็คือจะเป็นกระชายบ้านค่ะเขาเรียกกระชายบ้านแล้วก็จะมีกระชายป่าอีกอย่างหนึ่งแต่กระชายบ้านเนี่ยจะหอมกว่า
แล้วนี่อะไรนี่อะไร อันนี้จะเป็นผักชีลาวค่ะที่ลมเขาเรียกผักชีลาว สุดท้าย ค่ะ ค่ะ กะปิ เกลือแล้วก็เครื่องปรุงรสค่ะ ซอสปรุงรสแล้วก็ซีอิ๊วขาว ใส่ตอนไหน ใส่ สุดท้ายนะแล้วก็มี กะปิมี เกลือ เครื่องปรุงรสนะ ฮะแล้ว นี่อะไร อะ
ส่วนผสมแล้วมาลองทำกันดีกว่าครับมา ค่ะ
ก่อนจะไปลงมือทำน้ำยาป่ากันขอเสริมเคล็ดลับความอร่อยจากร้านซีวาไลให้ได้ฟังกันสักหน่อยนะคะ
โดยปกติแล้วน้ำยาป่าแบบชาวลมเก่าดั้งเดิม หลายๆสูตรจะใส่ปลาร้าลงไปด้วยค่ะ แต่พี่หมูได้ปรับจากน้ำปลาร้ามาใส่กะปิแทน เผื่อลูกค้าท่านไหนเนี่ยอาจจะไม่ชอบกลิ่นของปลาร้า
ถึงส่วนผสมจะเปลี่ยนไปแต่พี่หมูขอการันตีว่าความอร่อยกลมกล่อมยังเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนแปลงค่ะ
วิธีการแรกคือเตรียมน้ำร้อนใช่ไหมครับ ค่ะต้มน้ำให้เดือดนะคะ
เดือดปุดเลยจากนั้นทำไงครับเอาตัวไหนดี พริกแกงค่ะ
แกงนะฮะมีสัดส่วนในการใส่ไหม
เนื้อปลานะฮะ อ่าประมาณนี้
ค่ะประมาณนี้ค่ะ กระชาย

เลย ใส่ใส่ไปเลยนะครับ เครื่องปรุงค่ะ

แล้วก็คลุกเข้าให้เข้ากัน คนให้เข้ากันแล้วก็รอ จ้ะ

ก็ถือเป็นอันเสร็จเลย สักพักหนึ่งก็เป็นอันเสร็จแล้วค่ะ

จริงไม่ได้ยากในขั้นตอนทำแต่ขั้นตอนเตรียมเนี่ยยาก

ระหว่างรอน้ำยาป่าหม้อนี้ได้ที่ขอแวะไปพักสักครู่ค่ะ
ช่วงหน้ายังมีอีกสองน้ำยารออยู่
เดี๋ยวมาชิมพร้อมกันทั่วประเทศในช่วงหน้านะจ๊ะ